คุณผู้ชมเคยได้ดูข่าวเวลาพระที่ประพฤติไม่เหมาะสมใช่ไหมคุณผู้ชมฮะก็ต้องมีการจับศึกอะไรก็ว่ากันไป
เอาแล้วถ้าเป็นพระปลอมล่ะ พระปลอมจะสึกยังไงดี เพราะว่ามีมือปราบพระปลอม ไปเจอพระปลอมกำลังเรี่ยไรเงินอยู่ฮะ จะให้ผมจอดกลับส่งตำรวจว่าไง
เอาบัตรมาดูดิบัตรประชาชน เอาบัตรประชาชน
นี่แหละครับ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ศาสนาเสื่อม แต่คนเนี่ยทำให้มันเสื่อม

นเนี่ยศึกแล้วเนี่ย ใบสุทธิก็ปลอม เนี่ยผมทำยังไง นี่นะเดี๋ยว
ผมจะจับศึกนะเนี่ยศึกขังวิชามิ นี่นะหนึ่ง ศึกขังวิชามิศึกให้นี่นะนี่คือวิธีศึกของผมนะครับ

ฟาดเป็นตลกคาเฟ่เลยคุณผู้ชมฮะ
แต่นี่คือด้านซ้ายเนี่ยเสื้อยีนเนี่ยคุณผู้ชม

ชื่อจริงคือวัฒนาศรีบุญเรือง
คนที่รู้จักเขานะจะเรียกกันว่าเป็นมือปราบพระปลอมครับ
ครับ คือแกเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำธุระที่ชลบุรี
แล้วระหว่างทางเหมือนเห็นเห็นคนแต่งกายคล้ายพระ
ใช้สองรูปหรือสองคนเดียวสองคนแล้วกันเพราะเป็นพระปลอม
เหมือนเดินเดินโบกรถแล้วก็เรียรายเงินจากชาวบ้าน

พี่เอสนาแกวกรถกลับมาดูแล้วก็ขอดูใบสุทธิ
ไม่มีฮะไม่มีใบสุทธิให้ดู
อ้างว่าเพิ่งบวชได้ไม่กี่วันก็เลยไม่มี
พอซักมากถามมากเข้าเอาล่ะ
เริ่มลิ้นจุกปากคุณผู้ชมตอบไม่ถูกแล้ว
แล้วพี่เอสนาแกก็บอกโอ้โหนี่จากประสบการณ์นะ
เจอพระปลอมมาเยอะมั่นใจว่าสองคนนี้ปลอมแน่
หรือถ้าเป็นพระแท้ก็เป็นของปลอมแท้เลย
ก็เลยจับศึกด้วยการใช้วิธีการเนี่ยเอาฝาบาด
ฟาดโป๊กโป๊กเข้าไปครับเคาะหัวแล้วก็กล่าวบทลาสิกขา
ทางตัวพี่เอสนาแกเขาบอกเขาก็

ที่เอาฝาบาทพระมาตีหัวคนแบบนี้พี่เขาก็ขอโทษ
แล้วก็ยอมรับว่าที่ทำไปเพราะโกรธ

โมโหที่มีคนมาทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยเสื่อมเสียครับ
คุณผู้ชมตรงนี้คือริมถนนปักทงชัยที่โคราช
เมื่อ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
แต่ก็ย้ำกันอีกทีว่าเราไม่สนับสนุนความรุนแรงนะ
ฝาบาดมาฟาดหัวแบบนี้ครับ